ผู้ชายคนนี้เขาบุกไปที่สพเมืองลบบุรี
ไปเอาก้อนหินคว่างใส่ห้องทำงานกระจกแตกนะครับ
แล้วก็เดินไปหน้าสพมองซ้ายมองขวาคุณวรพร

ถีบไปสามคันได้คุณวราพร นะครับ ค่ะ
ทำไมเลือกถีบสามคันนี้ไม่รู้นะจอดอยู่ห้าคันได้มั้ง

เดินเข้ามาที่สพเมืองลบบุรีมาดึกแล้วห้าทุ่มครึ่ง

แล้วเอาก้อนหินคว่างใส่กระจกสี่ห้าครั้ง
แตกสิครับกระจกแตกทั้งบานฮะ
จากนั้นเขาก็เดินไปที่รถจักรยายนต์ของสายตรวจจราจร

แล้วก็วิ่งหนีไปตามถนนประหลโยธิน

ไล่ติดตามไปจนไปเจอผู้ชายคนนี้
หน้าโรงพยาบาลมะเร็งลบบุรีครับนี่นี่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะ
ไม่ยอมให้จับง่ายดูเท้าเท้าสะเอวมองหน้านะครับ
จะเอาเรื่องซะให้ได้เกลี้ยกล่อมอยู่นานครับ
แต่ในที่สุดเขาก็ยอมไปโรงพักนะ
พันธบรวจเอกรักษักเมฆจินดาท่านผู้กำกับการสพเมืองลบบุรี
มาสอบปากคำผู้ชายคนนี้ด้วยตัวเองเลยนะ
คงอยากรู้ว่าทำไมนะฮะถึงมาก่อเหตุที่โรงพักของท่าน
ทราบว่าผู้ชายคนนี้ชื่อนายวัฒนาสมนาอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
รับว่าเขาเมาเหล้าแล้วเสพยาบ้าไปด้วยสองเม็ดนั่นนะครับ
ก่อนจะมาก่อเหตุอะ ตำรวจพยายามเค้นถาม
คุณโกรธแค้นอะไรสพเมืองลบบุรีเนี่ยคุณบอกผมดินะตำรวจถามนะฮะ
เขาไม่ตอบบอกผมขอโทษผมขอโทษก็แล้วกัน
พอตรวจสอบประวัติพบว่าเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
พังเสียหายครับธนาคารเรียกเท่าไหร่อะห้าหมื่นแปดตอนนั้นนะ
แล้วครั้งนี้ ทางสพเนี่ยเนี่ยประเมินมูลค่าความเสียหายยัง
เขาบอกว่าหมื่นสองต้องมีแหละนะหมื่นสองต้องมี
แต่ทั้งสองครั้งอ้างเหมือนกันเลยหนึ่งเมาเหล้าสองเมายาบ้า
ทำไปโดยไม่รู้ตัวครับอะมีแจ้งข้อหาด้วยนะไม่ใช่จะเสียตังค์อย่างเดียว
ทำลายทรัพย์สินของทางราชการจนได้รับความเสียหายแล้วก็เสพยาบ้าครับ